บรรยากาศการเลือกตั้งของประเทศไทยในปี สองพันห้า
หลังจากที่เรารอคอยกันมา สี่ ปี
สื่อต่างชาติเองก็เกาะติดบรรยากาศเลือกตั้งเมืองไทย

หลังจากที่มีการลั่นปี่กลองการเลือกตั้ง
แล้วก็ลั่นระคังการเลือกตั้งแล้วครับ

ในฝากของยุโรปเอยอเมริกาเอย

อัลจาซีราเองก็เกาะติดเช่นเดียวกัน

ก็เกาะติดบรรยากาศการเลือกตั้ง

ผลการเลือกตั้งจะออกมาเป็นอย่างไร
และใครจะได้เป็นผู้นำรัฐบาล
เป็นนายกรัฐมนตรีที่จะบริหารประเทศใน
คนที่ สามสิบ ของประเทศไทยนะครับ ดังนั้นวันนี้เราเลยจะเห็นบรรยากาศการตื่นตัวกันทั่วทั้งประเทศค่ะ
แล้วก็คนทั่วโลกเองก็รอดูทิศทางการเมืองของไทยเช่นเดียวกันครับ ค่ะ ตอนนี้นะคะ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีแล้ว ขอบคุณนะคะ ล่ามภาษามือของเราอาจารย์ไพรวัลย์แสงสุนทรค่ะ